เราเริ่มต้นข่าวที่สำคัญข่าวนี้นะครับ
เพราะว่ากองทัพเรือได้มีการเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ไปยังอู่ทหารเรือธนบุรีนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพัน
นี่คือความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ซึ่งมีการเตรียมความพร้อมในพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ล่าสุดนะครับกองทัพเรือได้ทำการเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
เรือพระราชพิธีไปยังอู่ทหาร
ขออภัยฮะไปยังอู่หมายเลขหนึ่งอู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือ
โดยเมื่อวานนี้นะครับถือเลิกเวลา เจ็ดนาฬิกา
แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม
ในการที่จะเคลื่อนย้ายเรือออกไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่สะท้อนผิวน้ำ
ทำให้เห็นถึงความวิจิตรงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับ
ซึ่งฝีภายประจำเรือจำนวน หกสิบแปด นาย
ได้นำเรือเข้าสู่ที่หมายอย่างเรียบร้อย

เพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาในการสัญจรไปมาของประชาชน
ระหว่างที่ปิดการจราจรในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
หลังจากเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
กองทัพเรือได้เชิญเรือพระราชพิธีทั้งหมดสิบลำ
อาทิเรือเอกชัยเหินหาวเรือครุฑเหินเห็ด
เรือสุครีบครองเมืองเรือกระบี่ปราบเมืองมาร
แล้วก็เรืออสุระวายุพักษ์ไปยังอู่ทหารเรือธนบุรีแล้วนะครับ
และทั้งนี้จะได้มีการทยอยเคลื่อนย้าย
เรือพระที่นั่งนาบรายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้
ก่อนจะกำหนดการฝึกซ้อมย่อยในแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบ ครั้งนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้า
และการซ้อมใหญ่ สอง ครั้งในวันที่ สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า
ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนได้ชมความงดงามของขบวนเรือ
และถ่ายภาพตลอดการฝึกซ้อม
ดังนั้นคุณผู้ชมครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านครับ
สามารถไปจับจองพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ท่าวาสุกรีถึงวัดอรุณราชวราราม
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางชลมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
ที่พระบาทสมเด็จพระวชิลาเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น
ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวราบราม
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรัชกาลปัจจุบันนะครับ